ไปดูเหตุการณ์ที่คนขับรถตู้โดยสารกับผู้โดยสารเนี่ย

เพราะว่าหนึ่งในผู้โดยสารที่เดินทางมาด้วย
โอ้โหเอ๊ะอะโวยวาย

ที่สุดแล้วก็เลยไปหาป้อมตำรวจ

เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เขาบันทึกกันไว้ได้ก่อนนะครับ

ชื่อรายวัน
อ่า ฮะ
ผมไม่มีปัญหาอะไรครับพี่แต่ผมถามพี่หน่อยว่า ว่ายัง
มึงตำรวจใช่ป่ะ เอ้า
ตำรวจเนี่ยเครื่องแบบอยู่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย

มีอะไรพี่มีอะไร ไม่มีอะไรก็คุณเมา
ไมเล่าผู้โดยสารเขากลัวคุณนะ แล้วคุณอยากจะไปโรงพัก คนอย่างกู ฐานลาปาบุรี มึงรู้จักฐานลา
ปราณบุรีไหม โอ้ยมันยังไงก็ต้องไปวัดแล้ว
มึงรู้จักทหารราบปรานบุรีเปล่า ทำไมมัน

เอาต่อหัวมาก็ได้แต่แบบนั้นน่ะ เออ ทหารราชบุรีน่ะ
เขาสอนไว้ว่า มันเป็นยังไง คุณก็ทำตัว
กูไม่สนหรอก กูนี่หาลาบำลี วิดพื้นนะ แน่จริงอะ
ไหม มึงตำรวจ เออไม่เกี่ยวกัน

ผมไม่ใช่ของผม
พูดมั่วปะเนี่ย

โอ้โห ขอโทษ

ท้าตำรวจวิทพื้นห้าสิบที

กลัวไงผู้ชายนั่งกันมาไม่กี่คนเอง

คนขับก็บอกก็ไม่ไหวเหมือนกันแวะป้อมตำรวจนะครับ

คลิปนี้มีผู้หญิงที่เป็นผู้โดยสารอยู่บนรถตู้ถ่ายเอาไว้นะครับ
เป็นรถตู้เส้นทางสายใต้ประจวบคิริขัน ก็ได้ยินพฤติกรรมชัดเจนนะครับ
คือเขาบอกว่าตั้งแต่ขับรถออกมาจากบริเวณจุดต่างเนี่ยนะ
ก็จะเจอผู้ชายคนนี้ที่แบบโอ้โหอ้างตัวว่าเป็นทหารราบปรานบุรี
ตะโกนนู่นนี่นั่นอย่างเช่น โทรศัพท์เสียงดัง

พูดจาโมโอ้อวดตลอดทาง
ตอนที่มาถึงแถววังมะนาวตะโกนถามคนขับรถตู้โดยสาร
บอกว่าหิวน้ำต้องทำไง คนขับรถตู้ก็บอกว่าเดี๋ยวจอดให้ครับ
พอมาถึงเขาย้อยตะโกนถามอีกเป็นครั้งที่สอง
แล้วก็พูดจาโวยวายคือรบกวนผู้โดยสารคนอื่น
คนอื่นเขาเดินทางมาด้วยเขาก็อยากจะนั่งเงียบสงบของเขาอะไรอย่างนี้นะครับ
หญิงสาวคนถ่ายคลิปบอกว่าคนขับรถตู้ก็เลยปรึกษากับเธอ
เธอก็เลยแนะนำว่าพี่ไปจอดตรงป้อมตำรวจไหม

ตอนแรกก็จอดป้อมหนึ่งก่อน แต่เขาบอกว่าแถวช่วงก่อนถึงสี่แยกวัดห้วยมงคลน่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ที่ป้อมไม่ช่วยเหลือ
คนขับรถตู้ก็เลยเลยไปจอดอีกป้อมหนึ่ง
ป้อมตำรวจที่แยกวัดห้วยมงคล
แล้วเนี่ยแหละฮะก็อย่างที่ท่านเห็นในคลิปคนในรถก็ลงมาแล้วตำรวจก็มาเคลียร์กับนายคนนี้
ค่ะ เจ้าของคลิปเขาบอกแบบนี้ค่ะว่าในรถตู้โดยสารคันนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วย ครับ
ผู้ชายก็นั่งมาแค่ไม่กี่คนอะนะคะ ก็เลย กลัวคน ที่เป็นผู้ โดยสารเขาก็โอ้โห นั่งกันแบบหวาดระแวงอะ สารรับ คดีเนี่ยเขาสอนไว้ ว่า
ผู้ชายคนนี้ก็โวยวายโวยวายอยู่ในรถนะคะ
เธอก็โพสต์คลิปนี้ลงโซเชียลเธอบอกว่าอยากจะเตือนภัย
หลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นคือแน่ล่ะคนอยากรู้ว่าทหารจริงป่ะเนี่ย
อ้างตัวเป็นทหารเนี่ยนะคะแล้วที่คนอยากรู้แล้วก็ไปถามในโลกโซเชียลก็คือ
ตำรวจแต่ละหน่วยที่ประจำการในแต่ละพื้นที่เนี่ยเวลาเกิดเหตุแบบนี้
เขารับเรื่องกันยังไงอะ ต้องท้องที่ไหนท้องที่ไหนโยนเรื่องเหมือนที่เจ้าของคลิปบอกมัน
บอกจอดป้อมแรกแล้วเจ้าหน้าที่ไม่ช่วยเหลือ
ทำไมทำไมบางป้อมไม่รับเรื่องอะ
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่ผู้กำกับการสภหัวหินนะคะ
ก็หลังจากรู้ว่าตำรวจคนที่อยู่ในคลิปสังกัดสภหัวหินนะคะ
บอกว่าจากการตรวจสอบผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสนั่นสิทธิรส
อายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นคนกรุงเทพนะคะ อยู่แถวแถวพัฒนาการ
เมาอะเมาแน่แต่ไม่ใช่ทหาร

เรื่องของเรื่องก็คือว่าชายคนดังกล่าวเนี่ย
เหมือนกับเขามีอาการมึนเมาแล้วก็โวยวายก่อกวน ผู้โดยสารอื่น
คนขับรถนะครับเขาก็เลยพยายามขับมาจอดที่ป้อมตำรวจ

แต่พอลงมาเขากลับมาแบบว่ามาคุยมา
มาดังดังในคลิปอะครับมามีเรื่องกับตำรวจ

ตอนนั้นตรวจสอบข้อมูลปรากฏว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นข้าราชการในสังกัดของอ่า
ของทหารหน่วยใดแต่อย่างใดครับ
พอร้อยเวรไปถึงแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาหาย
เหมือนเขาอาจจะตื่นเต้นหรืออะไรไม่ทราบ
ก็หายใช่ไหมฮะก็เลยก็เลยถ่ายรูปทำประวัติไว้
แต่ตอนนี้พอพอมันเป็นที่น่าสนใจอันนี้เราก็เลยได้ดำเนินการ
ตอนนี้ก็คือจะจะออกหมายเรียกเขามาเพื่อเพื่อมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เนี่ยค่ะผู้กำกับการสพหัวหินท่านบอกว่า
คือจริงแล้วตอนแรกนายตำรวจที่อยู่ในคลิปท่านนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรผู้ชายเมาคนนี้นะ
ก็ไม่ได้จะไปแจ้งความอะไรแต่สุดท้ายพอเห็นคลิปแบบนี้แล้ว
โอ้โหเขาบอกงั้นมันแจ้งความดีกว่า
มันต้องดำเนินคดีให้เข็ดหลาบ
ข้อหาก็คือดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ไง
คือไม่อยากจะให้เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้น อีกนะคะ ทหารราบ บุรีเนี่ยเขา
ก็ต้องเรียกผู้ชายที่อยู่ในคลิปมารับทราบข้อกล่าวหา
สำหรับข้อหานี้เนี่ยอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกิน สองพัน บาทก็ต้องส่งฟ้องศาลกันไป
เพราะว่าพอเป็นคลิปเผยแพร่ออกไปเนี่ย
เดี๋ยวคนจะไปคิดว่าตำรวจใจดี

ทำไมไม่ไปแจ้งความเขาอันนี้ก็ละเว้นได้นะ

อย่าไปถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาอะไรอย่างนี้

ทีนี้มันอีกประเด็นหนึ่งที่เขาก็สงสัยกัน

จากการเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นของผู้ที่ถ่ายคลิป

ก็สงสัยกันว่าเออตกลงมันยังไงกันแน่
แต่ละจุดเขารับหรือไม่รับเรื่องได้ด้วยเหรอ

ทางภูมิกับการสพหัวหิน พันธุ์ตำรวจเอกธนากรวงศิริลักษณ์
ท่านบอกว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย
คนในคลิป ประจำอยู่ที่ ป้อมต่อจุดศูนย์หกนะฮะต่อศูนย์
ก็เป็นจุดความดูแลของสพหัวหิน
และตำรวจก็สามารถทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้องแล้ว
ตามกฎหมายหากประชาชนเข้าไปแจ้งความขอความช่วยเหลือเนี่ย
ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ตำรวจต้องดำเนินการทันที
ซึ่งภูมิกับการสพหัวหินก็ฝากชมรถตู้
คนขับรถตู้กับผู้ที่อยู่ในรถว่าเอออันนี้ทำถูกต้องแล้ว

มีเหตุอะไรเนี่ยเจอป้อมตำรวจเจอตำรวจที่ไหนเข้าไปขอความช่วยเหลือ
ใช่อย่าบางทีพยายามแก้ปัญหาเองแล้วเรื่องมันบานปลาย

ส่วนที่ผู้โดยสารบอกว่าเจอป้อมก่อนหน้านี้
ก่อนจะมาถึงตรงนี้ไปแจ้งแล้วแล้วไม่ได้รับการช่วยเหลือ
ท่านภูมิกับการสพหัวหินบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อนเพราะว่า ค่ะ
ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น หน่วยงานของตำรวจหรือเปล่าป้อมนั้น
บางทีเป็นป้อมเจ้าหน้าที่อย่างอื่นอะไรยังไงเนี่ยอันนี้ยังไม่แน่ใจ
เพราะยังไม่แน่ชัดว่าอยู่จุดไหนค่ะแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยไหน
ก็ช่วยได้นะยังไงก็ช่วยกันดูก่อนแล้วก็โทรแจ้งตำรวจอีกทีก็ได้
ช่วยแจ้งต่ออีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ให้เขาขับไปบางทีก็ไปเจออะไรกลางทางเดี๋ยวจะวุ่นวาย ครับ ค่ะ